วันอาทิตย์ที่สิบห้ามีนาคมนี้ค่ะ
ไปร่วมงานบุญที่วัดป้อมรามันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ตัวเองนับถือนะคะ
โดยจะมีการสร้างเหรียญรุ่นรวยอมตะ
นำรายได้ไปช่วยเหลืออดีตแชมป์โลก สามสิบเอ็ด คน
และหากมากกว่านั้นก็จะนำเงินไปช่วยโรงพยาบาลในจังหวัดอยุธยาด้วยค่ะ สาพี่แมน ให้มาร่วมกันเป็นประธานจัด
เหรียญรุ่นรวยอมตะ พ่อปู่ยี่กอฮงนะครับ แล้วรายได้ต่างๆก็จะเป็นทุนให้การศึกษาแล้วก็รักษาพยาบาล ให้อดีตแชมป์โลก สามสิบเอ็ด คนนะครับทุนละ หนึ่งหมื่น บาท เราก็จะมาจัดสร้างกันวันที่ สิบห้า เริ่มเวลาตั้งแต่บ่ายสองโมงนะครับ
ส่วนหนึ่งรายได้ก็จะซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้กับโรงพยาบาลจังหวัดอยุธยา
แล้วก็โรงพยาบาลชุมชน สวนพริกนะครับ
ก็อนุโมทนาบุญล่วงหน้านะคะ
ก็พรุ่งนี้ค่ะใครว่างก็ไปที่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันได้นะคะ